ร้อนเลยวงการหมอลำคุณผู้ชมค่ะ
มีการเกิดเปรียบเทียบกันขึ้นมา
น้องอุ๋งอิ๋งแห่งเพชรบ้านแพง
และน้องเพลงพิมรดาจากหมอลำแสงทองฟินแลนด์คุณผู้ชม
เขามีดราม่าอะไร กัน เขาน่ารักทั้งคู่นะดราม่าอะไร
ข่าวว่าแฟนคลับตีกันนัวเลยคุณผู้ชม

คือจะบอกว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้
ทั้งสองคนเนี่ยเป็นศิลปินดาวรุ่งของทั้งสองคณะหมอลำแต่
แต่แต่ละคนเนี่ยก็มีเพลงดังสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง
น้องเพลงเนี่ยมีเพลงหอยใจบ้างไฟแสน
ทีนี้คุณผู้ชมนะอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ได้นำผลงานผลงาน
พลอยใจบ้างไฟแสนไปร้องเพลงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง

เออ น้องอุ๋งอิ๋งเอาเพลงน้องเพลงเนี่ยมาร้องด้วย
ไปร้องบนเวทีด้วยแต่กลับถูกคอมเมนต์หนักจากแฟนคลับที่ไม่ชอบ
มาป่วนมาว่าบอกว่าอุ้ยทำไมเสียงไม่ดีเลย
เสียงไม่เพราะเหมือนต้นฉบับเลย
อุ้ยคุณผู้ชมคอมเมนต์แรงแบบนี้ไปดูนิดนึงแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้น
งานนี้น้องอุ๋งอิ๋งค่ะเปิดใจพร้อมกับเคลียร์กับน้องรถเบ้นผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐ
น้องเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนักร้องทุกคนเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร
ซึ่งก็ยอมรับเลยว่าเพลงฮอยใจบ้างไฟแสนเพลงนี้ทำออกมาปราบเซียนเลยค่ะ
ส่วนกระแสดราม่าก็เห็นตามโซเชียลเหมือนกันแต่ไม่ได้ตอบโต้เพราะรู้ว่าความคิดของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
และอีกอย่างนะอุ๋งอิ๋งกับน้องเพลงพิมรดา เพิ่นบ่มีปัญหากัน เพราะคือเพิ่นเป็นหมู่กัน
วอนแฟนคลับหยุดเปรียบเทียบได้แล้วไปฟังน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
เสียงไม่ดีเท่าต้นฉบับจั่งซี้นะจ๊ะเสียงบ่ม่วนเสียงบ่ฮอดจั่งซี้นะจ๊ะ
คือแบบเอกลักษณ์ของแต่ละคนมันบอกคือกัน

หรือว่าผู้อยู่เบื้องหลังคือบ่มีเอียงกันเลย
ก็ช่วยกันดัน ดันเพลงของแต่ละคนนะจ๊ะบ่ได้คิดว่า
จะมาเปรียบเทียบว่าเออคนนี้เสียงดีเด้อ
คนนี้ร้องม่วนเด้อจั่งซี้บ่แม่นค่ะ
อย่าเปรียบเทียบใดคือแฟนคลับรักทั้งคู่นะคะ
เพราะว่าทั้งสองคนเป็นดาวรุ่งดวงใหม่
แห่งวงการหมอลำแม่เพื่อนก็รักทั้งคู่แหละ